ช่วงวันที่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมานะครับ
หลังจากที่ขอสมกรนะครับได้จัดระบบเส้นทาง

บอกว่าเป็นรถเมฟรีก่อสร้างรถไฟฟ้านี่แหละครับผม

เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้ใช้บริการอย่างเต็มที่นะครับ

เขาบอกว่าเส้นทางรถที่จะปรับเปลี่ยนนะครับ

สาย หนึ่งสี่ห้า อูแพร่กษาบ่อดินหมอชิดสองครับ ค่ะ
และก็สาย หนึ่งหกแปด ตลาดมินบุรี

บริเวณก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้มตะวันตก
ช่วงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยมีนบุรี
และการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเหลือง
ช่วงลาดพร้าวสำโลงครับผม
และได้ขยายเวลาเดินรถทั้งสาย หนึ่งสี่ห้า และสาย หนึ่งหกแปด ในช่วงเร่งด่วนเช้า
จากเดิมให้บริการ หกนาฬิกาถึง เก้านาฬิกา
เปลี่ยนเป็นหกนาฬิกาถึงสิบเอ็ดนาฬิกา

เพราะว่าคนก็อยากที่จะไปใช้บริการไง

เดิมให้บริการ สิบหกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
เป็นเวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกานะครับ

ยังต้องการเดินทางในช่วงดังกล่าวได้นะครับ

เพราะว่ามันช่วยลดเวลาการเดินทางจากเดิมเส้นตรงนี้
ต้องผ่านจุดที่ทำรถไฟฟ้าเนี่ยนะสามชั่วโมง

ฝ่ายการเดินรถองค์การและรักษาการ
ในการองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ
หรือว่าขอสมกก็กล่าวว่า
นอกเหนือจากนี้ขอสมกรยังปรับเปลี่ยน

รวมทั้งเตรียมเพิ่มจุดรับส่งผู้โดยสาร
ก่อนขึ้นทางด่วนอีก สองถึงสาม จุด
ภายในสัปดาห์สัปดาห์นี้นะครับ
เพื่อประชาชนสามารถเข้าถึงบริการ

ผู้โดยสารสามารถตรวจสอบเส้นทาง
และจุดรับส่งรถทั้งสองสายได้อีกครั้ง
ผ่านทางเว็บไซต์ของขอสมก.
ก็ย้ำนิดนึงว่าเป็นรถฟรีที่บอกว่าเลี่ยงรถติดนะครับ

ต้องดูเวลาให้ชัดเจนนะครับผม ตรวจสอบเวลาให้ชัดนะฮะ